มาดูคลิปนี้กันต่อเลยนะคะต้องบอกว่าแตกตื่นกันทั้งร้านเกมที่บางแสนชนบุรีเลยค่ะ
ทุกคนเนี่ยนั่งเล่นเกมกันอย่างหันศากันเลยทีเดียวนะคะไม่คิดว่าเหตุการณ์แบบนี้
จะเห็นจะเกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาอะไรเหรอเนี่ยค่ะกล้องวงจรปิด
อธิบายเรื่องหมดอะไปแล้วผู้ชายมากระชากอายุ
เด็กอายุสักประมาณสิบห้าสิบหกปีกระชากไปแบบนั้นนะคะโอ้ย
ตายแล้วตายแล้วออกไปเลยค่ะเห็นไหมเขาไม่ยอมเดินตามไปด้วยนะ
เอานี่ไง คุณค่ะทั้งเตะทั้งตบทั้งต่อยทั้งเหวี่ยงทั้งกระทืบแบบนี้ค่ะ
ถามว่าเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะดูพฤติกรรมของมันก่อนค่ะ
แคร์ใครทั้งสิ้นคนในร้านเกมก็นั่งดูกันเยอะ
คนที่ผ่านไปผ่านมาริมถนนบางแสนเนี่ยก็เยอะนักท่องเที่ยวก็เยอะ
ทำเสร็จปุ๊บจากไปเลยจ้ะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ร้านเกมริมถนน
เส้นบางแสนอำเภอเมืองชนบุรีนะคะหลังเกิดเหตุแล้วคนในร้านเกม
รีบโทรแจ้งกู้ภัยบอกว่ามาช่วยหน่อยเร็วมาช่วยหน่อย
ประถมพยาบาลช่วยเอาน้องไปส่งโรงพยาบาลหน่อย
น้องเนี่ยไม่ยอมไปโรงพยาบาลนะคุณถามว่าทำไม
ทำไมอะน้องไม่ยอมบอกสาเหตุไม่ยอมไปโรงพยาบาล
ไม่ยอมไปท่าเดียวเลยอะค่ะทีนี้กู้ภัยบอกว่าอ่าไม่เป็นไร
ถมพยาบาลก่อนเกลี้ยกล่อมอยู่นานสองนานน้องบอกว่าหิวข้าว
ขอข้าวกินหน่อยได้ไหมกินเสร็จปุ๊บยังไงต่อ

มีตาบวมครับปากแตกแล้วก็ถลอกตามร่างกายครับ น้องไม่ไปโรงพยาบาลเองใช่ไหม ให้หมอดูหน่อยไหม ไม่ไปเนาะ ไม่รู้จักบ้านเพื่อนเหรอ บ้านอยู่ไหน เออจะไปกินข้าวไงก็ไปไม่เสียตังค์ ไปฟรี ไปไหม ไม่ไปนะ สุดท้ายยอมไปโรงพยาบาลนะคะ
คุณผู้ชมก็เจ็บหนักเหมือนกันนะเราไปถามคนในร้านเกม
ในร้านเกมบอกว่านั่นแหละค่ะตามภาพที่เห็นนั่นแหละค่ะ
เราไม่ได้ยินเสียงนะคนในร้านเกมบอกว่าจริงแล้วมันตะโกนด้วยนะ
ผู้ชายที่ไปทำน้องเนี่ยตะโกนบอกว่าที่มากระทืบเนี่ยนะแค่สั่งสอน
เพราะมันไปแจ้งตำรวจก่อนเอ้าเกิดอะไรขึ้นฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์ค่ะ ก็คือตอนแรกมีคนคนหนึ่งผู้ชายครับตัวใหญ่ๆเขาเข้ามาใช่ไหมครับเขาก็ไปกระชากน้องที่
สันนิษฐานกันแบบนี้ว่าน้องผู้ชายที่โดนรุมกระทืบเนี่ยที่โดนกระทืบเนี่ยนะคะน่าจะไปแจ้งความตำรวจ
คือให้เหมาะแสเกี่ยวกับยาเสพติดผู้ชายคนนี้ก็เลยโกรธก็เลยแค้น
ก็เลยมาทำร้ายร่างกายแบบนี้ค่ะ